เอาละครับไปดูอีกข่าวหนึ่งข่าวนี้ก็จบสวยเหมือนกัน
หมากัดเด็กในโรงเรียนที่ชลบุรีจำได้ไหม นะฮะ ที่เด็กหกคนได้รับบาดเจ็บไปนะครับพ่อแม่ไม่ติดใจเอาความนะครับ จำได้ ค่ะ
บอกว่ามันสุดวิสัยจริงแล้วก็ทางโรงเรียนรับผิดชอบค่าใช้จ่ายรักษาพยาบาลทั้งหมดครับ
ดูกล้องวงจรปิดในโรงเรียนนี้นะครับโรงเรียนชุมชนวัดหนองค้อตะบนหนองขามอำเภอศรีราชา
จังหวัดชนบุรีเราวงกลมสีแดงตัวหมาเอาไว้นะฮะ
บันทึกภาพขณะหมาจรจัดครับมันมุดรั้วโรงเรียนเข้ามาแล้วก็ไล่กัดเด็กนักเรียนจนบาดเจ็บไปหกคนเป็นชายห้าหญิงหนึ่ง
เหตุเกิดเมื่อหกตุลาคมที่ผ่านมาแล้วก็มีชาวบ้านบาดเจ็บอีกสามคนด้วย
นางขวัญใจเกรดอุดมนะครับท่านผู้บริการโรงเรียนชุมชนวัดหนองค้อเล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุนะ
เด็กเพิ่งรับประทานข้าวเสร็จแล้วก็เดินจากโรงอาหารไปซื้อของที่สหกรณ์โรงเรียน
แต่จู่ครับฝนมันตกหมามันหนีฝนมุดเข้ามาในโรงเรียนแล้วไปไล่กัดเด็ก
จากนั้นครูในโรงเรียนก็ช่วยกันไล่หมาส่วนเด็กทั้งสามคนเนี่ยที่ถูกขออภัยครับหกคนที่ถูกหมากัดนะครับ
ทางโรงเรียนพาส่งโรงพยาบาลซึ่งแพทย์ได้ฉีด วัคซีนนะฮะ ป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าแล้ว
ด้านผู้ปกครองของเด็กชายชั้นปหนึ่งที่ถูกหมากัดยอมรับว่าตอนแรกก็ยังสงสัยว่าลูกไปแหย่หมาหรือเปล่า
จนมาทราบว่าหมาจรจัดมาไล่กัดไปทั่วครับหลังเกิดเหตุครูก็มาขอโทษแล้วแล้วก็บอกว่า
พยายามดูแลเด็กอย่างเต็มกำลังความสามารถแล้วแต่มันก็เกิดเหตุสุดวิสัยขึ้นจนได้
เบื้องต้นทราบว่าโรงเรียนทำประกันอุบัติเหตุให้นักเรียนและผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับประกาศเลยบอกว่า
จะรับผิดชอบค่าใช้จ่ายค่ารักษาพยาบาลที่เกินวงเงินประกันทั้งหมดให้เธอจึงไม่ติดใจเอาความแล้วนะครับ
ขณะที่ชาวบ้านในชุมชนหนองค้อเนี่ยตกใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับเร่งเข้ามาจัดการดูแลเรื่องนี้เพื่อความปลอดภัยของคนในชุมชน
เพราะกลัวว่าหมาจรจัดเหล่านี้จะเข้ามากัดคนในชุมชนนะครับหรือว่าจะมากัดเด็กนักเรียนซ้ำอีกเพราะว่าเห็นว่าไอ้แก๊งหมาจรจัดเนี่ยนะฮะวนเวียนวนเวียนอยู่ในชุมชนนี่แหละ มันไม่ได้ไปไหนนะครับแล้วก็บอกอีกว่าทางโรงเรียนน่ะน่าจะเอาตะข่ายหรือว่าอะไรก็ได้มากีดขวางกันมันไว้หน่อยนะ ใต้ประตูค่ะ นะป้องกันหมาจรจัดมันมุดเข้าไปได้นะครับ วางมาตรการไว้ไม่ให้ซ้ำรอยครับ ครับ